มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมดนะคะ
มีคนงานก่อสร้างคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดค่ะ

แล้วก็จะขับรถไปหาเพื่อนที่จังหวัดภูเก็ตนะนะ
ปรากฏว่าไปชนคนขายข้าวหลาม

โอ้โหเมาแอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์สี่ร้อยสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คือเมาหนักมากเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นี่ค่ะ

ถนนศรีสุนทรนะคะฝั่งไปเชิงทะเลอำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ต
นายศรีกูลสอนจันดาอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
เขาขายข้าวหลามอยู่ตรงนั้นนะคะเขาเสียชีวิตเลยนะคะ
คือนอนหงายจมกองเลือดใส่เสื้อแขนยาวแบบทหารลายพราง
กางเกงขายาวใส่ถุงมือสีดำ
ข้าวหลามเนี่ยกระจายเต็มพื้นเลยค่ะอยู่ข้างรถจักรยานยนต์เนี่ย
ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน ห่างกันเล็กน้อยก็มีรถกระบะโตโยต้าจอดอยู่
คนขับนั่งอยู่ในรถนะคะ พอพาคนขับลงมาจากรถเพื่อสอบปากคำเมาแอพูดจาไม่รู้เรื่องอะค่ะ ครับ
คนขับรถกระบะคนนี้นะครับชื่อนายฉนัยนามสกุลบริบูรณ์อายุสี่สิบเอ็ดนะ
เป็นชาวอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมมาทำงานก่อสร้างอยู่ที่แถวแถวตะบนศรีสุนทรที่ภูเก็ตนะครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับแบบนี้ไม่ต้องสืบฮะยังไงต้องวัดฮะสี่ร้อยสิบ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ที่ต้องไม่เกินเนี่ยโอ้โหไปเยอะเลยนะครับ
นายฉนัยบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์วันหยุดงานของเขา
เขาก็ไปดื่มเหล้าเป็นเหล้าขาวดื่มกับเพื่อนจนเมา
ตอนนี้กำลังขับรถจาก พื้นที่ที่ดื่มเหล้า
จะไปหาเพื่อนอีกคนนึงที่ตะบนเชิงทะเลอำเภอทะหลาง
มาถึงจุดเกิดเหตุไปชนจักรยานยนต์ของผู้ตาย
มาจากไหนอะพี่มาจากไหน มาจากนู่นอนุสาวรีย์ อืม
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่เลยอะยังแบบเมาแอตะโดนข้อหาไปนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เนี่ยขับรถขณะมืนเมาปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะ
โอ้โหคือวันหยุดนะแทนที่จะพักผ่อนนะ
ดื่มเหล้าซะเมาแล้วยังขับรถออกมาเนี่ยเขาตายไปศพหนึ่ง
ใช่คนอื่นเขาซวยไปเลยอะค่ะ